กันที่อีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ดีก็ถูกจับโยงมาเป็นเรื่องเดียวกันได้ซะอย่างนั้น

มีภาพร่วมเฟรมกันระหว่างสาวปันปันกับสาววุ้นเส้นวิริธิภาออกมา
เดี๋ยวไปชมภาพกันก่อนค่ะว่าหลังจากที่ภาพนี้ออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้น
จ้า เออ เอ๊ยังไง ภาพนี้นี่แหละค่ะ ถูกดึงไปเป็นประเด็นว่าสงสัยว่าวุ้นเส้น
จะได้สมาชิกแท็กทีมเป็นดาราสาวรุ่นน้องอย่างปันปันสุทัศตารวมตัวกันอยู่ในมุมแดง

ขณะที่มุมน้ำเงินก็คือสาวน้ำชาชีระนัทที่เคยมีประเด็นดราม่าเสียงสูงสูงกับปันปันนั่น

อีกคนนึงไม่รู้ในภาพไง
คุณพีคเออแต่ก็ไม่รู้จริงแล้ว
คดีมือที่สามกับวุ้นเส้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเคลียร์กันจบไปแล้ว

แต่ว่าพอชาวเน็ตเขาเห็นภาพแบบนี้

ว่าเป็นการเปิดศึกกันหรือเปล่า
งานนี้ปิดข่าวจบเรื่องมโนนะคะ
คำยืนยันจากปากของปันเธอเคลียร์ชัดแล้วว่า
ไม่มีเรื่องอะไรอย่างที่คิดกันไปแน่นอนนะจ๊ะ

เรื่องของพี่เขาสองคนก็คือเราก็ทราบบ้าง

แล้วก็เหมือนปันไปกับพี่พีก็เลยนัดพี่วุ้นมาด้วย
ก็คือคุยอัปเดตชีวิตสารพัดสิ่งกันปกติเลยค่ะ
หนูเจอพี่เขามาสักพักแล้วก็คือคุยกันถูกคอกัน

เรื่องของเขาก็คือเรื่องของพี่เขาไป
ปล่อยเขาเคลียร์กันไปซึ่งหนูไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะรูปนั้นก็มีพี่พีคด้วย
ก็คือลงไปด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปลงกันปกติเลย
ไม่ได้มีเจตนาว่าจะโยงแท็กทีมอะไรเลยค่ะ
เออไปกับพีคด้วยก็นัดเจอพี่วุ้นด้วย
ไม่มีก็คือไม่มีป้าปันเป็นคนพูดตรงนะ
ปันเป็นคนตรงนะเคลียร์ชัดเจนว่าไม่มีอะไร
หมดเรื่องข่าวน่าปวดหัวมาฟังเรื่องดีๆจากเธอกันบ้าง
คือล่าสุดนะคะเธอมีโอกาสกลับไปสอนภาษาอังกฤษให้กับสามเณรค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสอบโอเน็ต
จำกันได้นะตอนที่เราไปสดจริงถึงตัวสาวปัน
เธอ สอนภาษาอังกฤษให้กับเหล่าสามเณรด้วยนะคะ ปัน
สิ่งที่เธอทำมาตลอดแล้วก็ไม่เคยบอกใครนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจค่ะที่ได้ทำหน้าที่คุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วัดเนี่ยแจ้งว่าน้องเนรจะต้องสอบโอเน็ตมสามแล้วก็ให้เราไปสอน
แต่โดยส่วนตัวปันเนี่ยปันรู้สึกว่าปันไม่เคยสอบ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำได้ดีไหม
ก็เลยไปคุยกับพี่ลูกก๊อฟแล้วก็ชวนพี่ลูกก๊อฟมา
ก็คือช่วยกันค่ะก็คือคุยกันแล้วก็ช่วยกันสอนแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะไปอีกเรียก

อย่างที่บอกไปว่าตอนที่เราไปสดจริงถึงตัวเรายังเพิ่งรู้เลยว่า
เธอไปเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษให้กับสามเณร

ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เราได้ส่งต่อได้ทำบุญด้วย
วันนี้ชอบอีกอย่างหนึ่งนะบนเบ้าหน้าของเธอเนี่ย

ตอนนี้เข้าที่แล้วนะหลายคนที่แรกเมาส์กันว่า
จมูกไม่ส่งไม่สวยเธอบอกแล้วว่าเธอเพิ่งทำอย่าด่าเยอะ
เจ็บก็เจ็บ ทำมาแล้วอย่าด่าเยอะ